วันนี้เหรอคะก็มาร่วมงานเปิดตัว อืม

แต่ว่าแต่ว่าเป็นผู้หญิงมันก็ต้องดูแล ตัวเอง เนาะ เออค่ะ ใช่
ก็เหมือนเรามาแสดงความยินดีค่ะ
เคล็ดลับการดูแลตัวเองของพี่ย่าเป็นยังไงบ้าง

ก็ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์
ดูแลตั้งแต่หน้าผิวหน้าผิวตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
อายุเยอะขึ้นนะเนาะมันก็ต้องดูแล ตัวเองนิดนึงเออ
เรียกว่าบำรุงตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วป่ะคะพี่
ใช่แต่ว่าคือพี่อะถือว่าบำรุงตัวเองช้านะ
ด้วยความที่แบบตอนเด็กอะเนาะ มันไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะ เออ

แต่ว่าพอเราเริ่มโตเริ่มอายุเยอะ
มันก็เพิ่งมาใส่ใจในเรื่องของการดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะคนแบบเร็วมาก อาบน้ำเร็ว

ค่ะ ก็ผู้หญิงเนาะอยากอยู่สวยก็ดูแลตัวเอง
คืออย่าให้อายุมันนำเราไปอะเราต้อง
อยากให้ร่างกายผิวเราไปตามอายุอะ
ให้อายุมันไปแต่ว่าผิวเราอะให้มันให้มันคงสภาพความเด็กให้ได้มากที่สุดได้เท่าไหร่ยิ่งดี
เช่นพี่ย่าปัจจุบันนี้ ก็ก็ได้ประมาณนี้แหละ
เออ อะ ค่ะอะขอ อนุญาต อัปเดต ค่ะ อืม อะขอ อนุญาตขอ อัปเดตหน่อยล่าสุดเหมือน เหมือนพี่เป๊กเลือกข้างแล้ว จากรูปที่ทนายเจมส์โพสต์ ค่ะ
คือจริงๆก็ ไม่รู้นะเพราะเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลยจริงๆนะคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นเป็นไปในทางบวก ค่ะ แต่เราเราก็ไม่ได้ไปถามเขา อืม อืม
นี่คือยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเลยใช่ไหมคะตกลงว่าเราจะสรุปกัน อะไรยังไง ใช่ ไม่

ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้
ก็ปล่อยไปดูไปก่อน
ซึ่งซึ่งอันนี้คือพี่ย่าก็คือเห็นด้วยใช่ไหมคะ ใช่
ค่ะด้วยความที่เราเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ได้ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนแล้ว
ว่าเราไม่โอเคกับการที่ มายุ่งกับลูกเรา
ถ้ามันไม่เกิดขึ้นอีกมันก็โอเค
ตอนนี้เรียกว่าเรื่องจบไหมคะพี่ย่าพี่ย่าค่ะ เอ่

รู้ว่าเขาพูดเขาเขาไปพูดกันตอนไหนหรือว่า อะไรยังไง เออเออเออ
ไม่ได้ถามเลย ฝากถามได้ไหมคะ เออ ค่ะ

ถามเขานะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้แบบ
คือคุยไปมันก็มันก็มีแต่เรื่องอารมณ์เสีย
เออก็เลยให้มันผ่านผ่านไป
แต่เหมือนทางทางฝั่งน้องเขาก็ยังมาโพสต์อะไรเรื่อย
ค่ะ จะจะอยากมีอยู่ในข่าวเรื่อยๆเหมือนกัน
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็

ไม่ได้ทำพี่บีบีค่ะ แค่นั้น อืม
พี่กลัวมันจะมากระทบกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ

แล้วก็มีดารานักแสดงที่มาทำ ค่ะ

เป็นการกวนมากกว่า กวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม

โอเค ได้มีเข้าไปปรึกษาที่คลินิกมาบ้างไหมคะในฐานะที่แบบเออเป็นคนใกล้ชิดพี่เป๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้

ค่ะมันมันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กอะค่ะ
เหมือนแบบการกวนมากกว่า

อ่าฮะ อย่าง ล่าสุด ที่แบบ ค่ะ

พี่ย่าได้เห็นคลิปหรือยังเอ่ย เออ อืม อ๋อยังเลยค่ะ เป็นเป็นคลิปเขาลงใน story อะไรเงี้ย ไหว้แม่ ไหว้แม่เป็นบทสวดของพิกรรมอะไรเงี้ ย อ๋อ อื

ดีค่ะก็ไหว้แมมันก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เออ
หลายคนไปโยงว่าแบบว่าเขาอโหสิกรรมกับพี่ย่าด้วยหรือเปล่า

ก็ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีการขอโทษหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
หมายรวมถึงเราด้วยนะคะพี่อาจจะยังไง เราอโหสิกรรม
ก็ มันไม่

เขาเหมือน พูดรวมพูดหลายอย่าง มาก ก็พูดกว้างๆก็พูด กว้าง
ไม่อยากคิดเองอะ ใช่ไหมเออถ้า อืม
กิดว่าการขอโทษจะขอโทษใครมันก็ต้องเอ่ยชื่อ
พี่อาค่ะจริงๆส่วนตัวเราถ้าสมมติน้องเขามีโอกาสขอโทษหรืออะไรอย่างงี้จริงๆตัวเราพร้อมให้อภัยไหมคะพี่ ค่ะเอ่อ

แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ทำอีก มันก็โอเค แล้ววัน
นี่น้องเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางบริษัทฝั่งพี่เป็กแล้วใช่ไหมครับพี่ยา เออจัดการไปแล้วเรื่องนี้หรือว่าหยุดไปก่อนหน้านี้แล้วครับพี่ ไม่ค่ะไม่ไม่
จริง ๆ ก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้ว่าต้องยุตินะ
ค่ะ ก็เหมือนอาจจะยุติมาก่อนสักพัก อืม
อืม พี่อาจจะรู้สึกไงถ้าหลังจากนี้ไปมันชื่อเนี่ยมันจะต้องมาเอี่ยวกับเราไปอีกสักพักนึง
ต้องไม่ใส่ใจอะ เพราะถ้าใส่ใจมันก็ปวดปวดอืม
ปวดหัว ก็ไม่ใส่ใจ
ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันพี่ย่าเรามองว่าเรื่องคุณค่าของความเป็นแบบผู้หญิง
อะไรเงี้ยเรามองยังไงบ้างกับน้องที่เขาแบบเจอกระแสนี้
ก็มองว่ามันเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเลือกแบบนี้
คือ เขาอาจจะชอบแบบเนี้ย เออเราก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้ อืม
ในฐานะที่แบบประสบการณ์เราสูงกว่ามีอะไรอยากจะสอนน้องเขาไหมคะ

ค่ะ ไม่มีเลย อืม เรียกเรียกเรียกว่าบทสิ่งที่เขาเจอมันอาจจะเป็นบทเรียนที่สอนเขาอยู่แล้วในตัวได้ไหมพี่ย่า
คือบทเรียนของทุกคนมันมันไม่เหมือนกันนะ
เพราะว่าบางคนพอเจอบทเรียนนี้ก็อาจจะอาจจะรู้สึกกับบทเรียนในนี้เยอะ
บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นบทเรียน

กังวลไหมคะวันหนึ่งเขาจะวนกลับมาอีกว่าพี่พี่อะไรบอกติ๊กใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่กังวลนะคะไม่ได้คิดด้วยว่าจะจะกลับหรือไม่กลับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยอะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าถ้าเกิดกลับแล้วจะจะมันจะเป็นยังไงหรืออะไร
เรียกว่าแก้ไขสถานการณ์แล้วแต่เหตุการณ์
แล้วแต่เหตุการณ์เป็นวันๆไป
แต่ว่าคุณแม่ยังเข้มแข็งแล้วก็มีแผนสำรองแผน บี อะไรของเราอยู่เสมอ
เราไม่มีแผนนะคะ คืออะไรก็ตามที่มันออกมา มันออกมาจากใจแล้วก็ความ รู้สึกล้วนๆเออ
ไม่เคยวางแผนสิ่งใด ๆ ก่อน การสัมภาษณ์การคุยแล้วก็มาจากความรู้สึกจริงๆอะ
คือเราก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มัน จะมานั่งโกหกให้ดูสวยหรูไปมันก็ มันก็ไม่ใช่เรา
เหมือนเขาก็ยังโจมตีว่าสิ่งที่เราพูดมันมีความจริงแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าความจริงที่มากกว่านั้นมันคืออะไร
สำหรับเราอันนี้คือความจริงที่สุดละ อืม เราก็ยืนยันว่าด้านที่เราพูดนี่คือไม่รู้จะจริงยังไงแล้วพี่อา
ใช่ค่ะ อืมพี่อะไรก็รู้สึกว่านอกจากมันปลุกกระแสเมียหลวงมืออาชีพพี่ย่ามันยังมีอีกหนึ่งคำคือเมียน้อยมืออาชีพผุดขึ้นมาใน
ราวนี้ ด้วย ใช่ จริงๆ หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยเออนอกจากคำว่าเมียหลวงแล้วมันมีอีกด้านหนึ่งด้วยนะอะไรเงี้ย ที่บอกกับสังคมว่าเออมันมี ด้าน นี้อยู่อะไรเงี้ย อ๋อเห รอจริงเห รอ อืมค่ะ มันมีแบบ นี้อยู่อืม
เชื่อว่าในโลกเรามันก็มีทุกด้านแหละใช่ไหมคะ
มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกเดินชีวิตของตัวเองยังไง มันเลือกได้
ในฐานะไอดอลเมียหลวงค่ะ มีคนส่งข้อความมาขอคำปรึกษาเยอะไหมคะ

แล้วก็บางคนก็บอกว่าทำได้ยังไง
ไม่ได้ ใจกว้าง พี่แบบอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็เลยบอกว่าเวลาค่ะ คือแบบมัน

บางคนจะทนอยู่แต่ว่า เจ้า
จะทุกข์ต่อไปมันก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่

เราจัดการกับความรู้สึกเราได้และเราโอเค ทุกอย่างมัน
ก็โอเค เรียกว่า เขียนหนังสือไหมคะพี่ย่า
เดี๋ยวขายดีเกินไป เออ

เมียหลวงมือ อาชีพเลยอาจจะมีสำนักพิมพ์มาติดต่ออะไร
รายละเอียดมันแซ่บมาก เออ

พร้อมขายไหมคะถ้าเขาขอขอไปทำ
โดนดุ เดี๋ยวโดนพี่เป๊กดุ เออเดี๋ยวพี่เป๊กจะนะ อืมโอเคเออ

ค่ะ อ่าอ่าอ่าอีกเรื่องหนึ่ง
เอ้า อ๋อ

เราเรารู้สึกเรารู้สึกว่าเป๊กเป็นคนไม่ไม่ได้ซื้อของอะ
เป็นคนไม่ได้ มีรายละเอียดแบบนั้นน่ะ
ค่ะ ปกติเขาจะให้แบบยังไงบ้าง
พี่เป๊กคือได้ข่าวว่าโอนทุกอย่างให้น้องลียา
แล้วนี่ฮะ เออเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ย่าสบายใจ ใช่ค่ะใช่ ใช่